ยังคงต่อเนื่องเรื่องกรณีคลิปกราบรถเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เป็นอีกหนึ่งมุมมอง
คือกระแสที่ออกมาต่อว่าเยอะแล้วล่ะ
แต่ว่ามีกระแสอีกหนึ่งกระแสนะคะที่ออกมาบอกว่า
เอ๊ะความโกรธการขาดสติมันส่งผลอย่างไรบ้างค่ะ
กรณีของน็อตแล้วก็กรณีของคนในโซเชียลเองด้วย
ที่อาจจะมีการสาดอารมณ์ลงไปผ่านคีย์บอร์ดนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ มันผ่านเข้ามาและกลายเป็นอด
ไปทันที แต่เมื่อใดที่เราไม่วางมันลง และยังคงคิดถึงแต่ความโกรธนั้น มันจะครอบงำตัวเราและอยู่เหนือสติและการควบคุมทั้งหมดของเรา เราจะกล้าแสดงพฤติกรรมที่ความโกรธของเราสร้างขึ้น เราจะตัดสินปัญหาด้วยคำด่า เราจะเริ่มพิพากษาด้วยกำลัง ณ เวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟ ไฟที่จะเผาตัวเราเองในสองด้าน ด้านแรกคือไฟ
ที่เผาตัวเราในด้านสังคม เพราะทุกการกระทำที่เกิดขึ้นจากความโกรธ
มันคือการ discredit ตัวของเราเอง
มันได้สะท้อนวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเรา

เราอาจเผาที่ยืนของตัวเราเองในสังคมไปด้วย
ด้านที่สองนะครับนั่นก็คือไฟที่เผาจิตใจของเราเอง

เพราะตราบใดที่เราปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นเสมอ

มันจะครอบงำสติและความเป็นคนของเรา
เราจะค่อยๆ ลบความอ่อนโยนของตัวเราไปเรื่อยๆ
เราจะเริ่มใช้อารมณ์มาตัดสินทุกๆสิ่งในชีวิต
ความโกรธนั้นจะทำให้จิตใจของเราปิดกั้นหลักการ

ซึ่งถ้ามันมีมากพอถึงจุดหนึ่ง
เราจะเริ่มรู้สึกว่าเรามีสิทธิพิพากษาคนคนนั้น

ความโกรธจะทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือสิ่งถูก
จนทำให้เราสามารถทำบางอย่างต่อคนอื่น โดยที่เราไม่รู้สึกผิด
นี่คือเหตุของปัญหามากมายบนโลกใบนี้
จุดเริ่มต้นจากความโกรธมันสามารถลุกลามไปสู่เหตุทะเลาะวิวาท
ลุกลามไปสู่สงครามกลางเมือง ลุกลามไปสู่สงครามโลก
จะปลุกความโกรธในใจหลายๆคนขึ้นมา
เมื่อการแก้ไขปัญหาถูกพัฒนาไปเป็นการพิพากษา
ที่กำเนิดขึ้นมาจากความโกรธการเอาคืน
ก็จะตามมาสำหรับผมนี่มันคือรากของปัญหาทั้งหมดของความขัดแย้ง
ความขัดแย้งที่เราใช้ไฟเข้าไปดับไฟ
จนกลายเป็นไฟที่ลุกลามหนักกว่าเดิม
แต่จงจำไว้เสมอว่าน้ำเท่านั้นที่มันดับไฟได้
การให้อภัยเท่านั้นที่ดับความโกรธของกันและกันได้
วันนี้กรณีศึกษาชั้นดีได้เกิดขึ้นในโลกโซเชียลอีกครั้ง
นอกจากที่เราได้เห็นไฟโกรธของชายคนหนึ่ง
เรายังได้เห็นไฟแค้นในใจของตัวเราเอง
ผมก็เช่นกันนะครับที่ไฟนี้เกิดขึ้น

สิทธิอะไรที่ทำให้เขาต้องทำขนาดนั้น
เราส่วนใหญ่จึงเริ่มต้นต่อสู้ความไม่ยุติธรรมด้วยเหตุผลของเรา
ซึ่งสำหรับผมนั่นคือบริบทที่ดีที่สุดในการเอาชนะความไม่เป็นธรรม
บริบทที่ใช้เหตุผลต่อสู้กับความไม่ถูกต้องต่อสิ่งที่เราเห็น

มันจะผลักดันคลื่นลูกใหญ่ชะล้างความไม่เป็นธรรมนั้นไปได้

จากการเห็นความไม่เป็นธรรมมาเผาใจของเราอีกที

เราจะอยากกรีดรถมินิสีเหลืองของเขา
เราจะอยากชกหน้าเขาเช่นเดียวกับที่เขาทำกับชายคนนั้น

จุดที่เราเลือกทำบางสิ่งด้วยอารมณ์จากความโกรธ
เมื่อนั้นเราก็จะเป็นเขา เราก็จะไม่ต่างอะไรจากเขา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปแบบนี้
มากกว่าความโกรธหรือการอยากเอาคืน
นั่นคือการให้มันเป็นเครื่องเตือนใจพวกเรา
ว่าเราจะไม่ปล่อยให้ความโกรธของเราไปทำแบบนี้กับใคร

เพราะกลัวไฟจากความโกรธเผาที่ยืนในสังคมของเรา
ผมอยากจะบอกว่าเราจะถูกถ่ายหรือไม่ถูกถ่ายคลิป

จงเลือกที่จะไม่ทำเพราะกลัวไฟจากความโกรธของเราเอง
เผาตัวเราให้ไหม้เกรียมจนมองไม่เห็นความเป็นคน
สุดท้ายผมอยากบอกว่าความโกรธมันก็เหมือนกับการโดนหยิก
แน่นอนว่าเราจะรู้สึกเจ็บแต่เพียงไม่กี่วินาที
ความเจ็บนั้นจะหายไปราวกับมันไม่เคยมีอยู่
แต่เมื่อไหร่ที่เรายังคงคิดถึงแต่การโดนหยิกนั้น
สิ่งที่มันยังคงอยู่ในตัวเรา มันจะไม่ใช่ความเจ็บอีกต่อไป
มันจะเป็นความโกรธที่อารมณ์ของเราสร้างขึ้น
ความเจ็บปวดนั้นมันได้หายไปนานแล้ว
แต่คุณเพียงแค่ยังจับมันไว้จนกลายเป็นความโกรธแบบไม่รู้จบ
ความโกรธในชีวิตมนุษย์ผ่านเข้ามาและกลายเป็นอดีตทันที
เพียงแค่ชั่วพริบตา คุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจถือมันไว้

เป็นคลิปอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ
ที่ออกมาเตือนสติคนในสังคมณขณะนี้นะคะ
เป็นฝีมือการจัดทำของนายสหรัฐมานิตยกุลหรือว่าโปรเชนค่ะ
นักกอล์ฟตีไกลประเทศไทย สาม สมัย
ซึ่งปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

ที่มีความรู้สึกโกรธต่อความไม่เป็นธรรม

คือการให้มันเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจ
ไม่ปล่อยให้ความโกรธไปทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ซึ่งตอนท้ายของคลิปเนี่ยได้มีการฝากข้อคิดไว้เตือนใจด้วยว่า

เรารู้สึกเจ็บแต่ไม่นานก็หายค่ะ

แต่จะเป็นความโกรธที่อารมณ์สร้างขึ้นมา
ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกตัดสินใจ
ถือมันไว้หรือโยนมันทิ้งไปค่ะ

ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเสี้ยววินาที

หรือว่าเลือกใช้อารมณ์ให้เป็นตัวนำ

ถ้าโกรธปุ๊บแล้วพอหลุดปั๊บ

อะไรที่มันเสียไปแล้วสิ่งที่เรา

ด่าเขาไปแล้วเนี่ยมันย้อนกลับมาไม่ได้จริง
จริงอยู่ว่าณตอนที่ทำมันสบายใจ

แต่หลังจากโล่งเนี่ยร่วงเลยนะคะ
เพราะว่าพอเรากลับมาย้อนดูสิ่งที่เราทำเนี่ย

แล้วทุกคนพอกลับมาเห็นทุกคนก็จะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองหรอก
เขาแค่นี้เขาก็ทำโทษตัวเองมากพอแล้วนะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าให้คำพูดของเรากลายไปเป็น
เปลี่ยนจากการลงโทษทางสังคมธรรมดา
ให้คนที่เป็นผู้ทำร้ายกลายเป็นเหยื่อของโลกไซเบอร์

ดีกับทั้งตัวเราเองด้วยนะคะหายใจลึกๆเอาไว้
เมื่อสักครู่นี้เขาพูดไว้อย่างหนึ่งดีนะเขาบอกว่า
ให้อภัยทุกอย่างก็จบ จริง จริง
คือในเมื่อถ้าเขายอมรับผิดได้รับโทษแล้ว

ใช่นะคะ คนไทยรักกันนะคะ